นะครับก็ลงฝึกซ้อมทันทีหลังจากที่

เมื่อวานนี้นะครับทีมหญิงเนี่ยเดินทางวันนี้นะครับ

สำหรับการแข่งขันหลังวอเล็กบอลชาย
ทีมชาติไทยเดินทางมาฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงครับ

สนามแข่งขันวอเล็กบอลในซีเกม สองพันสิบ
กำลังปรับปรุงและอาจไม่ทันใช้งาน

สื่อมวลชนสามารถเข้ามาเก็บภาพในสนามได้แล้ว

ซึ่งทางวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยได้เดินทางมาฝึกซ้อม

หลังเดินทางถึงประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้
นาวาอากาศโทมนชัยสุภาจิรกุล

เป็นสนามที่สวยอยู่ในมาตรฐานที่ดี
ส่วนการฝึกซ้อมใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง
เพื่อปรับตัวให้คุ้นชินกับสนามและแสงไฟ

ไฟเฟยเพียงว่าเก็บรายละเอียดเล็กน้อย

ทุกคนมีโอกาสได้ลงเล่นเพื่อปรับสภาพสนาม

แล้วก็เราจะไปเล่นหนักคือเล่นกับ พม่าในรอบวันต่อไปครับ
ด้านสรานจิตเจริญสุขมือเซ็ตกัปตันทีมชุดนี้
บอกว่าเกมในรอบแรกทีมไทยไม่น่ามีปัญหา
จุดเด่นของทีมชุดนี้อยู่ที่เป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง
ก็โอเคนะครับสภาพก็โอเคสนามก็ ดีครับ

พรุ่งนี้ก็เจอสิงคโปร์ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
เพราะสิงคโปร์เรานานๆจะเจอกันที
ครับ ก็น่าผ่านไปได้ดีครับ
สำหรับวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยจะลงแข่งขันเป็นคู่เปิดสนาม
ในวอเล็กบอลซีเกมสองพันสิบเก้าวันพรุ่งนี้
พบกับสิงคโปร์เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์

เรื่องของสนามกีฬาอย่างที่วอเล็กบอลพูดเมื่อกี้นะครับ

แต่แน่นอนครับนักกีฬาต้องฝ่าฟันไปให้ได้